คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์รถแท็กซี่คันนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้านี้เอง
ไฟลุกท่วมรถทั้งคันเลยนะคะครับยังดีนะคะที่คนขับกับแฟนสาวของคนขับเนี่ย
เขากระโดดหนีลงมาจากรถได้ทันแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้รถแท็กซี่คันนี้
เพราะว่าเขาติดก๊าซแล้วก็ด้านหลังของรถก็มีถังก๊าซอยู่
คุณผู้ชมดูสิคะนี่ค่ะ ไฟลุกท่วมทั้งคันเลยเมื่อเช้านี้เองนะคะ
บริเวณถนนบรมราชชนนีปากซอยแปดช่องทางซ้ายสุด
แขวงบางบำรุเขตบางพลัดก่อนถึงห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ปิ่นเกล้าสองร้อยเมตรนะคะ
รถคันนี้เป็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองอยู่ทางซ้ายเนี่ยค่ะ
ลุกไหม้ที่ห้องเครื่องก่อนแล้วก็ลุกลามทั้งคันอย่างที่เห็นนะคะ
คนขับรถแท็กซี่กับแฟนสาวออกมาจากรถได้ทันไม่ได้รับอันตรายอะไร
แล้วไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะว่าถังก๊าซยังอยู่ที่ท้ายรถอยู่เลย
ก็กลัวว่ามันจะระเบิดอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า
มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยให้เข้ามาระงับเหตุนะคะ
ทำให้การจราจรติดขัดยาวสิบกิโลเมตรเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสรายุกลิ่นหอมสารวัตรจราจรสนบางยี่ขันบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคนขับแท็กซี่กำลังขับรถไปส่งแฟนสาวไปทำงาน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุคนขับเห็นประกายไฟที่บริเวณกระโปรงหน้ารถก่อนนะคะ
ก็เลยจอดรถแล้วก็ออกกันมาจากรถทั้งคนขับทั้งแฟนสาวออกมาปุ๊บ
ไฟลุกไหม้พลึบเลยค่ะก็เลยคาดว่าอาจจะเกิดจากระบบเครื่องยนต์ขัดข้อง
เพราะว่าไฟมันลุกเริ่มตั้งแต่ที่กระโปรงหน้ารถนะคะ
ก็ปิดการจราจรนะคะกลัวว่ารถอาจจะระเบิด
ดับเพลิงก็ไปควบคุมสถานการณ์ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาที
สถานการณ์คลี่คลายก็สามารถเปิดช่องทางการจราจรได้ตามปกตินะคะ
ก็ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะควบคุมสถานการณ์ที่บริเวณดังกล่าวได้